ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับครอบครัวจิตรกรครอบครัวหนึ่งครับที่วาดภาพพระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าลงบนฝาผนังบ้านด้วยความจงรักภักดีครับ
คนคนนี้นะครับครอบครัวนี้ก็คือเป็นครอบครัวของนายสุภาพสุขเพ็งหรือว่าที่รู้จักกันดีก็คือช่างต้อมนะครับเป็นจิตรกรอายุสามสิบห้าปีและนางสาววิไลลักษณ์ โตมอนอายุสามสิบสี่ปีพร้อมด้วยลูกสาวอีกหนึ่งคนก็คือเด็กหญิงสรัญชนาสุขเพ็งอายุสิบสามปีครับทั้งสามคนนะครับต่างช่วยกันวาดภาพพระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
บนกำแพงบ้านของนายสุพงศ์วิทูลชาตรีอายุ ห้าสิบสอง ปีที่บริเวณสามแยกหน้าสมาคมสหธรรมหมู่ที่สองนะครับ ที่บริเวณถนนตรังสตูลขอไปครับถนนตรังสตูลตำบลทุ่งยาวอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังครับโดยเป็นภาพวาดเสมือนจริงแบบสามมิตินะครับ ลงภาพด้วยสีขาวดำด้านล่างนั้นประดับประดาไปด้วยดอกดาวเรืองพร้อมข้อความขอเป็นข้ารองพระบาท ค่ะ
ชาติไปครับ ครอบครัวนี้นะครับใช้เวลาวาดภาพในช่วงเย็นของทุกวันจนกระทั่งฟ้าสางเลยทีเดียว ก็มีชาวบ้านมาร่วมให้กำลังใจ
และชื่นชมในความเป็นจิตกรอาสานะครับ
ที่วาดภาพให้กับประชาชนในพื้นที่
ได้ร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้า
นายสุภาพก็กล่าวว่าตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานนี้
เพื่อถวายในหลวงราชการที่ เก้า โดยการใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ครับ
แสดงออกถึงความจงรักภักดีและการร่วมกันแสดงความอาลัยถวายแด่พ่อหลวง
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่นะครับต่างก็ร่วมใจกันจัดดอกไม้ดอกดาวเรือง
ที่บริเวณภาพวาดพระบรมสาธิสลักษณ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นการร่วมใจกันทำ
เพื่อถวายแด่ในหลวงราชการที่ เก้า พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยครับ